อ๋อ มันมีงานประ

ทีนี้มีลูกศิษย์หลวงพ่อเขา เอ่อมาออกโรงทานเอาก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยง
ชาวบ้านที่มาในงานวัด
ตเตอรี่ ไปซื้อลอตเตอรี่คู่ นี่เขา จะ พูดว่ายังไงไม่รู้ว่าถ้าถูกรางวัลใหญ่หรือรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะมี ลิเกให้สาม
ปรากฏว่า ถูก สองใบสิบสองล้านเจ็ดสิบแปดจุดเก้าธันวาคมปีหกสองเนี่ย
เขาจะมาแก้ลิเกให้หลวงพ่อตามที่ได้พูดไว้